ทีนี้มันมีคำถามว่าตกลงแล้วในสาเหตุจริงในวันนั้นเนี่ย
ที่กำนันนกเนี่ยให้นายน่อง ตามข่าวคือให้นายน่องเนี่ยไป ยิง อืม ค่ะ
จนสารวัตรแบงค์นั้นเสียชีวิตนั้นสาเหตุมันมีอะไรบ้าง
ล่าสุดรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวงนั้นเปิดเผย
บอกว่าสาเหตุมีอยู่สามข้อด้วยกัน
เดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังว่าสามข้อที่ว่านี้มีอะไรบ้างนะครับ
รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวงครับ
บอกว่าการสูญเสียสารวัตรแบงค์ในครั้งนี้เนี่ย
ตำรวจทุกนายรวมทั้งตำรวจที่เกษียณไปแล้ว

ย้ำนะฮะต้องดำเนินการกวาดล้างเลือดเสียครับ
หรือว่าพวกตำรวจไม่ดีเนี่ยให้หมดไปให้ได้
ส่วนตัวเห็นว่าสารวัตรแบงค์นั้นทำหน้าที่ตำรวจได้จนวาระสุดท้าย
ก่อนหน้านี้ครับคือมันมีเรื่องการกวดขันจับกลุ่มรถบรรทุก
ก็น้ำหนักเกินนะฮะ ทีนี้กำนันนกเนี่ย ค่ะ
ก็มีรถบรรทุกกว่า ร้อย คัน เข้าข่ายน้ำหนักเกินนะฮะ ใน ส่วนของท่านผู้การ
ร้อยกว่าคันนะครับคุณผู้ชม โดยทางสารวัตรนั้นก็ดำเนินการตามกฎหมาย
ที่ผ่านมาครับกำนันนกพยายามติดต่อขอเจรจาแล้ว
ก่อนหน้านี้ทางสารวัตรท่านก็ไม่ยอมเพราะว่าเป็นคนตรงไปตรงมา
เป็นคนตรงฉินเนี่ยนะฮะพอมีงานเลี้ยง ผู้บังคับบัญชาก็โทรศัพท์มา
ให้ทางสารวัตรแบงค์ไปร่วมงานเพื่อจะปรับความเข้าใจกับทางกำนันนก
กำนันนกเนี่ยกลับใช้โอกาสนี้ครับไม่ใช่แค่เคลียร์เรื่องรถบรรทุกที่น้ำหนักเกินนะ
ขอตำแหน่งให้กับหลานครับปรากฏว่าได้รับการปฏิเสธอีกครั้ง
นี่สองสาเหตุแล้วนะ จนมาปัญหาที่สาม ตามข่าวบอกว่าปัญหาที่เสียหน้าที่สุด ค่ะ
ก็คือมีการคล้ายกับดวนเหล้ากันดวนเหล้าแบบเพียวนะครับ
ก็กลับแพ้อีก พอครั้งที่สามนี้รู้สึกเสียหน้าอย่างรุนแรงนะฮะ
โดยยืนยันบอกว่าพี่น้องตำรวจในสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
จะคืนความยุติธรรมให้กับสารวัตรแบงค์โดยบอกว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ
เป็นซีรีส์ยาวเป็นมหากราบหลังจากนี้จะให้ปปปปปชปอทปปง.
รวมทั้งสรรพากรเข้าไปตรวจสอบธุรกรรมและธุรกิจของกำนันนกทุกด้านฮะ
มีข่าวมาแววว่า ก่อนหน้าที่จะพูดคุยเนี่ย
มันก็มีประเด็นตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับเรื่องของการขอคุยขอเคลียร์
แต่สวัสดิสิวไม่ไม่ยินยอมนะครับแล้วก็มันเป็นเรื่องหนึ่ง
พอเป็นเรื่องของการคุยเรื่องขอตำแหน่งวันนั้นอีก
ก็ยังไม่ได้รับความร่วมมือตอบนะยอมจะให้ตำแหน่ง
แล้วยังพอพอตรงนั้นไม่พอใจไปสองเรื่องแล้วก็มากินเหล้าดีกว่า
ก็ดันลิน on the rock เต็มจนแก้วแล้วก็กินดันกินสู้สารวัตรสิวไม่ได้
มันก็เป็นเรื่องที่สามที่มันแบบว่าคนเสียหน้าไม่ได้มันก็เลยนั่นไปนะครับ
เนี่ยครับตามข่าวที่บอกว่าพอสนิทกับตำรวจมากๆนี่ขนาด
กำนันอายุสามสิบกว่าเนี่ยก็เริ่มกลางไง
ขนาดเรื่องเสียหน้าไม่ได้กินเหล้าแพ้นี่คือให้คนไปยิง
ฟางเส้น สุดท้าย อืม ค่ะ จน ตายอะใช่ ใช่นะครับ คือตำรวจที่อยู่ร่วมในเหตุการณ์เนี่ยนะครับ
ทางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติท่านบอกว่าตำรวจที่ไปงานเลี้ยงวันนั้นเนี่ย
ตอนนี้แบ่งเป็นสามกลุ่มนะกลุ่มแรกคือกลุ่มที่ช่วยเหลือสารวัตรไปโรงพยาบาลค่ะ
ก่อนหน้านี้มีกล้องวงจรปิดออกมาใช่ไหมกลุ่มที่สองคือกลุ่มที่ช่วยเหลือผู้ต้องหาหลบหนี
และกลุ่มสุดท้ายครับทางตำรวจเนี่ยนะฮะรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวงเนี่ย
เรียกว่าเป็นตำรวจที่ขี้ขึ้นสมองครับวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงคือตอนนั้นเนี่ย
ตัวใครตัวมันแล้วไม่อยู่แล้วนะครับเนี่ยกลุ่มนี้คือกลุ่มที่สาม
ส่วนจะมีการออกหมายจับตำรวจที่อยู่ในงานเพิ่มเติมไหมเป็นหน้าที่ของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานซึ่งรับหน้าที่สืบสวนสอบสวนแต่ยืนยันว่ายังมีอีก
เดี๋ยวมีอีกนะฮะคน ที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ยังไม่หมด ค่ะ โอ้โห

แต่พาหนีเนี่ยแล้วก็หนีอีกเนี่ยหนีเองเนี่ยนะฮะ
เพราะว่ากลัวความผิดอันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะฮะ
ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เข้าไปพบนายกรัฐมนตรี
เป็นการเข้ารายงานความคืบหน้าของคดีนี้ด้วยนะคะ
โดยพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็บอกว่าได้รายงานความคืบหน้า
คดีนี้ให้กับนายกรัฐมนตรีทราบแล้ว
รวมถึงรายงานการเสียชีวิตของพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ
ผู้กำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงด้วยนะคะ
ก็รายงานให้นายกรัฐมนตรีรับทราบเช่นกัน
ซึ่งนายกรัฐมนตรีสั่งการให้ดูคดีอย่างตรงไปตรงมาทุกมิติ
ทั้งคดีหลักที่กองปราบรับผิดชอบคดี
โดยมีตำรวจอยู่ในเหตุการณ์ ยี่สิบห้า นาย
ก็มีการสอบปากคำแล้วออกหมายจับ
และส่งฟ้องศาลไปแล้วหกนายเมื่อเช้านี้
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตของพันตำรวจเอกวชิรานั้น
อยู่ระหว่างการตรวจสอบของพิสูจน์หลักฐาน

เพราะฉะนั้นก็ยังไม่สามารถสรุปได้ว่า
เป็นการฆ่าตัดตอนหรือการฆ่าตัวตายค่ะ
ก็ได้นำรายได้รายงานท่านนายกทราบ ท่านนายกก็ได้สั่งการว่าทุกคดีขอให้ตรงไปตรงมาทุกมิติ แล้วก็ ให้ความเป็นธรรมนะครับ ว่าใครผิดก็ว่าตามผิด ใครถูกก็ว่าตามถูกนะครับ ใครที่อาจจะผิดอะไรก็เป็นไปตามนั้นนะครับ
ตอนนี้ยังไม่ด่วนสรุปดีกว่านะครับ
เพราะว่าอยากจะให้การสรุปนี้ครบถ้วนทุกอย่าง
ว่าทั้งเป็นพยานแวดล้อมนิติวิทยาศาสตร์นะครับ
เรื่องอาวุธปืนนะครับเรื่องอะไรต่างให้มันชัดเจนอีกทีนะครับ

หรือเรื่องของการฆ่าตัวตายนะครับขอเวลาพิสูจน์นิดนึงนะครับ อืมค่ะ คุณผู้ชมมาก่อนหน้ารายการเราคือรายการของคุณอุ๋ยภาคภูมินะ รายการพี่อุ๋ยคือเปิดปากกับภาคภูมิเนี่ยนะ ฮะมีการเชิญคุณวิสุทธิ์วานิชบุตรมานะฮะคุณวิสุทธิ์เนี่ยเป็นอดีตรองผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดีสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีการเปิด เผย ผ่านรายการ เปิดปากกับ ภาคภูมิเนี่ยนะ ฮะ โดยเชื่อ ว่าปม สังหาร สารวัตร แบงค์ ไม่ใช่เรื่อง การโยก ย้าค่ะ อืม เดี๋ยวค่อยเดี๋ยว ค่อยเล่า ให้ไป ไปแล้ว เนี่ย เพื่อไปแก้ ปัญหา เกี่ยวเรื่อง รถบรรทุกหนัก ส่วยส ติกเกอร์ อะไร ต่างๆ ปรากฏ ว่า ไอ้ กำนัน ค่ะ ยแต่มันโยงไปถึงผลประโยชน์ส่วยส ติ๊กเกอร์รถ ขนส่ง
ที่เจ้าตัวปฏิเสธไม่เอาเงินจากกำนันนกนะครับ
โดยทางอดีตรองผู้ บัญชาการ สำนักงาน กฎหมายและคดี ของส ตช. สารวัตรคนไหนไอ้ กำนัน เนี่ยให้สอง เท่า
สำนักงานตำรวจแห่งชาติคุณวิสุทธิ์วานิชบุตรนะฮะ
เปิดเผย ผ่าน รายการเปิดปากกับภาค ภูมิครับ จำนวน เงิน แต่ละ เดือน
บอกว่าวงการรถ บรรทุก หนักทั่วประเทศ เนี่ย สามารถพอดีดีเพราะว่า
มันมีผลประโยชน์มหาศาลทางสารวัตรแบงค์ได้รับมอบหมาย
ให้ไปปราบสวยในจังหวัดนครปฐมครับ
ขณะที่กำนันนกอย่างที่ผมได้บอกไปรถเป็นร้อยคันนะฮะ
ในธุรกิจก่อสร้างเนี่ยนะครับแล้วก็ยังมีรถจากเจ้าอื่น
มาวิ่งร่วมอีก สองร้อยถึงสามร้อย คัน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
หลวงบอกก่อนหน้านี้เนาะที่มันมีอยู่สามปมที่มีเรื่องของการดวนเหล้า

กลุ่มที่หนึ่งกับกลุ่มที่สามถือว่าเป็นตำรวจ
แต่กลุ่ม สองคือกลุ่มที่พาหนีเนี่ยนะครับ ตรง กลางเนี่ยให้ คุณผู้ชมได้ ดูในภาพกราฟิกเนี่ยนะฮะ ติดเตาของ ผม เนี่ยนะครับ จะมี ไม่มีเพจซึ่งหน้า เนี่ยนะครับ
ถือว่าเป็นโจรครับเพราะมีพฤติกรรมทำลายหลักฐานวัตถุพยานแถมพาผู้ต้องหา
พาคนร้ายหนีอีกฮะไปฟังเสียงในช่วงนี้กันหน่อยครับ
แล้วก็ไอ้กำนันเสนอบอกเฮ้ยกูให้มึงสองเท่า มากกว่าอดีตสารวัตรที่ผ่านมา
ไอ้นี่ผมบอกเลยไม่ใช่ตำรวจนี่มันโจร
พาหนีไม่พอตำรวจยังไปนั่งในรถ

มีรถคุ้มกันมีรถติดไซเรนกันยิ่งกว่านายกอีก
เนี่ยเหมือนที่เราคุยกันเมื่อกี้เลยเนาะโดยเฉพาะกลุ่มที่พาหนี
ไอ้ สาเหตุจริงๆอะ นะครับ อย่างที่คุณวิสุทธ์พูดนี่คือโจรเลยนะ
โจรนะชัดนี่ตำรวจที่ไหนพฤติกรรมแบบนี้นะฮะ
แล้วก็นำไปสู่เหตุการณ์อีกหนึ่งเหตุการณ์ในวันนี้ช่วงประมาณบ่ายสองโมง
ที่ก็ต้องบอกว่าหลายคนก็ช็อกกันนะคะ
สำหรับข่าวที่พันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ
ผู้กำกับการสองของกองบังคับการตำรวจทางหลวง
ถูกพบว่าเสียชีวิตในบ้านพักที่คูคศปฐุมธานีนะคะ

ผู้พันธุ์ตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ

เป็นผู้บังคับบัญชาพันธ์ตำรวจตรี
ศิวกรสายบัวหรือสารวัตรแบงค์นี่แหละ
แล้วก็อยู่ร่วมในงานเลี้ยงบ้านกำนันนกด้วย
ถูกพบว่าเสียชีวิตในบ้านพักที่ย่านคูคศปฐุมธานี
พบศพที่ห้องรับแขกชั้นล่าง
ยังไม่ทราบสาเหตุแน่ชัดนะคุณกายว่า
เกิดจากอะไรแต่เบื้องต้นเนี่ย
ก็มีการพูดถึงกันว่ามาจากความเครียด

ท่านนี่แหละเป็นคนโทรศัพท์ตามสารวัตรแบงค์ให้มาบ้านกำนัน
แล้วก็ทำให้ถูกในหน่องลูกน้องกำนันนกเนี่ย
ยิงเสียชีวิตนะคะซึ่ง

พลตำรวจโทจีรพัฒน์ภูมิจิตรนะคะ
ก็วันนี้สามท่านไปในที่เกิดเหตุด้วยตัวเองเลย

แล้วที่เขาพบศพได้เนี่ยเพราะว่า

ที่วัดพระศรีมหาธาตุก็ใกล้เวลา

ตอนบ่ายโมงทุกคนก็

เขาก็โทรโทรศัพท์ไปที่บ้าน
หลายครั้งเลยโทรหาหลายครั้งเลยล่ะ

ก็กลัวว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้นเขาก็เลย

นะคะมาตาม แล้วสุดท้าย
ก็ทำให้ได้พบว่าพันธุ์ตำรวจเอกวชิรา
ใช้อาวุธปืนยิงตัวตาย

ทำไมวันนี้เนี่ยถึงได้พบว่า

สำหรับพันธุ์ตำรวจเอกวชิราเนี่ยนะคะ
ถูกสั่งย้ายไปปฏิบัติราชการ
ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

หลังจากที่มีคดีนี้เกิดขึ้นนะคะ

เขาก็จะมีกรุ๊ปไลน์กันก็มีรายงานบอกว่า ครับ
มีการตัดเพาะเรื่องนี้

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ออกจากไลน์กลุ่ม

ซึ่งหลังจากเกิดเหตุที่บ้านกำนันนกเนี่ย
นะคะทางพันธุ์ตำรวจเอกวชิราเนี่ย

พันปีรองผู้กำกับการสอง ครับ

ก็เป็นคนพาตำรวจนายนี้ไปส่งโรงพยาบาล

พันตำรวจเอกวชิราเนี่ยโดยสารมากับรถกระบะ

แล้วก็เดินไปท้ายรถเพื่อที่จะไปช่วยกันนำตัว

ครับก็คือคนที่ตายเนี่ยเดินหายจากกล้องวงจรปิดฝั่งขวาไปแล้วนะ
เพื่อเข้าไปในตัวโรงพยาบาลนะฮะพันธบทเอกวชิราที่เสียชีวิต
ก็อยู่ในกรุ๊ปที่สองกรุ๊ปที่พาผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
ครับก็คือคนที่เข้าไปก่อนตรงนู้นเลยเนาะตรงกลางตรงนู้น
ใช่นี่แหละค่ะเห็นไหมคะใส่เสื้อยืดคอกลมสีดำยืนอยู่ตรงนั้น